สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมคะตรุษจีนวันเที่ยวปีนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจ
เพราะว่าหลายพื้นที่นะคะเราพบว่าอาจจะมีฝนตกได้
ตื่นเช้าขึ้นมามองฟ้าขึ้นไปเห็นแดดเปรี้ยงแบบนี้
แต่คล้อยบ่ายอาจจะมีฝนตกนะคะก้อนเมฆเริ่มก่อตัว
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
อากาศเย็นถึงหนาวมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ดอยหนาวจัดค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า องศา
ภาคกลางและภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศยังเย็นอยู่ค่ะคุณผู้ชม
มีลมแรงมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบแปด องศา คลื่นสูง หนึ่ง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนเล็กน้อยทั้งสองฝั่งประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
คลื่นสูงหนึ่งเมตรอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบหก องศาค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
กับมีลมแรง อุณหภูมิสบายๆค่ะ Many parts of the country will see a cloudy sky during Chinese New Year celebration. Bangkok metropolis is partly cloudy and isolated rain is forecast.